อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อได้ว่า
ยอดฮิตเป็นที่นิยมของคนเมืองพยาวนู่นแหละ ไปกินกันก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังร้านนี้นะ
คะ อยู่ที่ร้านปอเป็ดสาขาปั๊มน้ำมันปตทร่องห้า
ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพยาวค่ะครับไปถึงที่ร้านไปหาเจ้าของร้านนะคะ
คือนายสงกรานเจนใจถามถ่ายว่าเรื่องราวการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่เป็นมายังไง
พี่สงกรานบอกเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้มี สอง สาขาด้วย ครับ
ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ถูกใจลูกค้าก็คือเป็ด เป็ดเนี่ยต้องเชื่อดวันต่อวันตุ๋นวันต่อวันเลย
เพื่อให้ได้รสชาติความสดความหวานของเนื้อเป็ดไม่ใช่เป็ดแช่แข็งมาไม่ค่ะ
ต้องสดใหม่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปค่ะน้ำซุปก็จะเข้มข้นหอมกลุ่นมีความหวานของน้ำซุปไม่มีความคาวเลย
เอามาผสมผสานกันทั้งน้ำซุปทั้งเนื้อเป็ดอร่อยลงตัว
ส่วนราคาค่ะสี่สิบบาทเท่านั้นเต็มชามแบบนี้เป็ดเน้นอย่างนี้
ส่วนใครอยากทานพิเศษก็เพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเป็ดสับปีกคอขา
แยกขายเป็นจานด้วยแล้วแต่ขนาด แบบห้าสิบบาทก็มี อ๋อ ครับ
เริ่มต้นราคาห้าสิบบาทเป็นต้นไปนะคะร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ใครไปพยาวแนะนำว่านี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะสำหรับคนที่ชื่นชอบเมนูเป็ด
ควรไปทานกันเป็ดมันแบบเนื้อแน่นนุ่มไม่เหนียวไม่คาวไม่เหม็นสาบเลยล่ะ
นี่โอ้โหถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดส่วนใหญ่ผมจะสั่งเป็นแห้ง เส้น

เล็กน้ำใช่ไหมก็แล้วแต่ชอบนะครับ